ปิดท้ายช่วงนี้ค่ะยังอยู่ที่เรื่องราวของตำรวจนะคะ มีหญิงสาวคนหนึ่งก็โดนจับนี่แหละ
แต่ว่าไปอ้างว่าฉันเป็นลูกคนนั้นคนนี้นะ
ลดค่าปรับหน่อยได้ไหมเรื่องราวเผยแพร่ออกไปนะคะ
คนวิพากษ์วิจารณ์เยอะเลยทีเดียวค่ะ หญิงสาวคนนี้ค่ะ โพสต์ภาพแล้วก็ข้อความ
แต่ได้ไปขอลดค่าปรับจากตำรวจชั้นผู้น้อย โดยก็เอ่ยชื่อตำรวจยศสูง
ซึ่งก็เป็นคุณพ่อของเธอนะคะจนตำรวจต้องยอมลดค่าปรับเหลือเพียงสองร้อยบาท

เส้นใหญ่นะเส้นใหญ่รู้หรือยัง

ซวยเลย ซวยเลย

โพสต์ไปปุ๊บแหมเรื่องนี้ชาวเน็ตยอมไม่ได้นะคะ

แล้วก็วิพากษ์วิจารณ์ถึงความไม่เหมาะสม แล้วก็ไม่ถูกต้องในการใช้อภิสิทธิ์เส้นใหญ่แบบนี้นะคะ
ซึ่งก็เป็นของพันตำรวจเอกสุภากรคำสิงห์นอก รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดขอนแก่นค่ะ
โพสต์ข้อความระบุว่า เป็นพ่อของหญิงสาวที่โพสต์เรื่องนี้นี่แหละ
แล้วก็หลังจากที่ทราบเรื่องนะคะก็ดุว่าลูกสาวอย่างหนักเลย
ที่ให้ตำรวจท้องที่ดำเนินการปรับลูกสาว ก็ตอนนี้ก็ให้ดำเนินการปรับเพิ่มนะคะ
เป็นการสอนลูกสาวว่าทำแบบนี้ไม่ถูกไปอ้างชื่อพ่อได้ยังไง
ก็ข้อหาในการขับรถเร็วเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดนะคะ
ทิ้งท้ายด้วยพันตำรวจเอกสุภากรเนี่ยบอกว่า
การจะเป็นลูกเต้าเหล่าใครนั้นไม่สำคัญเมื่อทำผิดต้องรับโทษ
และขอน้องรับคำตักเตือนจากทุกฝ่ายเชื่อว่าเหตุการณ์ครั้งนี้
จะเป็นบทเรียนครั้งสำคัญของลูกสาว ทั้งการปฏิบัติตามกฎหมายอย่างตรงไปตรงมา
แล้วก็การใช้สื่อออนไลน์อย่างสร้างสรรค์ด้วยนะคะ อืม
ทำแบบนี้ไม่เจ๋งเลยนะคะอาชีพพ่อจะเจ๊งเอา ใช่
เดือดร้อนเนี่ยต้องออกมาขอโทษนะคะ คือหลายรายแล้วที่โดนแบบนี้ออกมาโพสต์
จำได้ไหมที่เป็นข่าวจนถึงขั้นต้องไปขึ้นสอนอแล้วต้องออกแถลงข่าวขอโทษ
เรื่องแบบนี้แหละบอกว่าจะเสียแล้วก็เอ่ยชื่อว่าเป็นแบบนั้นแบบนี้
หรือใช้วิธีการใดก็ตาม ให้ไม่ต้อง จ่ายบ้างจ่ายน้อยบ้าง ใช่ค่ะ
แล้วก็คิดว่าเจ๋งไง เออ คือแค่ทำก็ผิดแล้ว ทำ
แล้วมาโพสต์คิดว่าเจ๋งงานเข้าเพิ่มนะคะใช่ อยากให้เข้าใจกันใหม่เนาะ
นี่คืองานเข้าของจริงเลยงานเข้าจริงนะคะ